คุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
เขามีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีคนร้ายใช้มีดจ้วงแทงกระหน่ำแทงผู้ชายคนหนึ่ง

ล่าสุดตำรวจสามารถตามรวบตัวได้อย่างทันควันเลยนะคะ
สารภาพว่าผมเองนี่แหละเป็นคนจ้วงแทงจริง
อ้าวถามว่าทำไมอะเขาบอกว่าคนที่ผมไปแทงเนี่ย
เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคุณผู้ชมและมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ อ่า นี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกมาที่บริเวณหน้าปากซอยเมื่อสักครู่นะคะ
แล้วก็มีผู้ชายวัยรุ่นอีกคนเนี่ยสวมหมวกกันน็อกอีกคนหนึ่งนะ

เป็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่ทั้งสองจะยื้อยุดฉุดกระชากันไปมาค่ะ
จากนั้นชายคนก่อเหตุเนี่ยนำมีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
หน่ำแทงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
เลือดของผู้เสียชีวิตไหลนองเต็มถนนเลย
จากนั้นผู้เสียชีวิตก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีไป
และผู้ก่อเหตุก็พยายามที่จะไปตามไปแทงซ้ำอะค่ะ
แต่สุดท้ายคนก่อเหตุเปลี่ยนใจ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันให้นะคะ
สอบถามเรื่องนี้กับตำรวจสพแว้งซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ
ได้ใจความแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
หลังก่อเหตุไปเพียงสี่ชั่วโมงเท่านั้น
ทราบชื่อคนก่อเหตุก็คือนายฮามีดีเจ๊บออายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเนี่ยนะคะ
ส่วนคนเสียชีวิตคือนายอับดุลฮามิดบือซาอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาหรือว่าคนก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ตัวเขาและผู้ตายเนี่ยจริงก็เป็นลูกพี่ลูกน้องคนใกล้ชิดกันนั่นแหละค่ะ
อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันถามว่าเอ้าแล้วไปทำเขาทำไมอะ
สาเหตุที่ทำไปเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย
มันเป็นความแค้นสะสมทะเลาะกันบ่อยมาก
เนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปอยู่ในกวนวัยรุ่นอีกกลุ่ม
ในหมู่บ้านที่ไม่ถูกกันนี่ไงก็เลยเป็นสาเหตุนะคะ
ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านมุสลิมพาณิชย์
ที่ผู้เสียชีวิตวิ่งหลบหนีเข้าไปในร้านหลังถูกแทงเนี่ยนะคะ
ให้การบอกว่าระหว่างที่คนร้ายจ้วงแทงผู้เสียชีวิตบนถนน
คือเขาเองก็ได้ยินนะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยเดินออกมาจากร้านออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้เสียชีวิตเนี่ยวิ่งเข้ามาเลยค่ะมาขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกแทง
แล้วผู้เสียชีวิตก็วิ่งเข้าไปในร้าน
หลังคนที่ไล่แทงเนี่ยขับรถออกไปก็เลยตัดสินใจนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็นำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เขาวิ่งมาไป